มาดูภารกิจที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคนที่ตกลงไปในบ่อบาดานนะครับ
เพราะคนที่ตกลงไปคือช่างในการขุดบ่อ

เจ้าหน้าที่ก็ลงไปช่วยเหลือนะฮะในปฏิบัติการครั้งนี้คุณ
กว่าจะเอาขึ้นมาได้ก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ่อบาดานกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แล้วก็ลึกเจ็ดเมตรนะครับอยู่กลางสวนผลไม้ที่บ้านพญาบล
พื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลวังแช่มวังแซมนะฮะอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ก็ในบ่อนี้นะฮะพบนายวิชัยเพศประเสริฐอายุห้าสิบห้าปี
เขาได้รับบาดเจ็บอยู่ตรงก้นบ่อนะครับ
เจ็บที่แผ่นหลังแล้วก็ฟกช้ำตามลำตัวนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสองคนก็ต้องปฏิบัติภารกิจ
ในการที่จะใช้บันไดไต่ลงไปในบ่อ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการที่จะดามหลังผู้ได้รับบาดเจ็บ
และปฐมพยาบาลเบื้องต้นในบ่อที่ค่อนข้างแคบตรงนี้ก่อน
ยากต่อการทำงานต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ในการแก้ไขแล้วก็ในการที่จะส่งผู้บาดเจ็บ
ขึ้นมาบนปากบ่อให้ได้นะฮะ
ก็ใช้ตะขอเกี่ยวสลิงล็อกเข้ากับตัวของนายวิชัยผู้บาดเจ็บนะครับ
มอเตอร์ไฟฟ้าดึงร่างขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ก่อนจะรีบนำตัวส่งต่อไปโรงพยาบาลนะครับ
โดยนายขวัญชัยเพศประเสริฐนะครับอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นลูกชายของผู้บาดเจ็บที่ตกลงไปในบ่อนี้นะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่พ่อตกลงไปในบ่อบาดานครั้งนี้
คือพ่อก็เป็นช่างขุดบ่อบาดานนะครับ
แล้วก็ตอนขุดบ่อก็ใช้สลิงเกี่ยวตัว
แล้วก็โรยตัวลงไปในบ่อบาดานปรากฏว่าสลิงขาดครับ
แล้วก็ทำให้พ่อตกลงไปกระแทกก้นบ่อบาดาน

ทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหโชคดีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
สามารถที่จะปฏิบัติการในการช่วยเหลือพ่อของเขา
ให้ขึ้นมาจากบ่อได้แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
เขาก็อุ่นใจแต่ทีนี้การระมัดระวังในการทำงาน
เกี่ยวกับพวกบ่อบาดานพวกอะไรที่มันลึกแบบนี้
อันตรายแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับ